แม้ว่าณขณะนี้นะครับยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของการบุกเข้าไป
ตรวจค้นภายในวัดธรรมกายและบุกจับกลุ่มพระธรรมชโย แต่ว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจปทุมธานีนั้นก็วางกำลัง
ตรวจสอบความปลอดภัยคุมเข้มงวดเลยนะครับ ทั้งภายในวัด ค่ะ
ภายนอกวัดเพื่อดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ประชาชนและ
บรรดาคนโดยรอบพื้นที่นั้น ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนันทพรธาวระครับ
บรรยากาศยามค่ำคืนบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายขนาดนี้นะคะ
แม้ว่าจะยังไร้การเคลื่อนไหวของเจ้าที่ชุดจับกลุ่มพระธรรมชโย
แต่มาตรการรักษาความปลอดภัยของทางวัดนั้นก็ยังคงเข้มงวด
เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัวค่ะโดยเฉพาะจุดที่ที่ฉันยืนอยู่
ขณะนี้คือบริเวณประตูที่หกนะคะเชื่อมต่อกับประตูที่ห้า
หลัง สิบสองนาฬิกานี้นะคะจะทำการปิดฝั่งขาเข้าทันที
ช่องทางค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบคนเข้าออกนั่นเอง
ค่ะ จากการเฝ้าสังเกตการตลอดทั้งวันนะคะพบว่ายังคง
บรรดาศิษยานุสิตทยอยเดินทางมาพร้อมกระเป๋าสัมภาระ
เข้าวัดพระธรรมกายทางฝั่งประตูห้าและหกเพื่อเตรียมสวดมนต์
ทำวัดเย็นรวมถึงร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล
แด่ในหลวงราชการที่เก้าขณะที่ก็มีลูกศิษย์บางกลุ่มนะคะ
ได้เก็บของใช้ส่วนตัวเพื่อออกมาต่อรถโดยสารเดินทาง
กลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดของตัวเองกันบ้างแล้วซึ่งช่วง
เย็นที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายได้ยุติการ
ตรวจค้นคัดกรองผู้เข้าวัดบริเวณประตูหกพร้อมอนุญาต
ให้เฉพาะตำรวจในพื้นที่สพคลองหลวงเข้ามาสังเกตการ
ภายในวัดได้เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นส่วนประตูที่ห้า
ยังคงมีการตรวจค้นอาวุธและคัดกรองผู้เข้ามาตามปกติ
และที่เห็นอยู่นี่คือภาพมุมสูงค่ะที่แสดงพื้นที่โดย
รอบวัดพระธรรมกายกว่า สองพัน ไร่ซึ่งจุดของอาคารหนึ่งร้อยปีและ
หอฉันแม่ชีขนนกยูงหรือหอฉันคุณยายบริเวณฝั่งประตู๕
นั้นเป็นกุฏิดาวดึงที่อ้างว่าพระธรรมชโยได้รักษาอาการ
อาภาษณ์อยู่นั่นเองค่ะและยังเป็นจุดที่ศิษยานุสิตเดิน
ทางมาสวดมนต์พักค้างคืนเพื่อปฏิบัติธรรมในค่ำคืนนี้
จะเห็นได้ว่าช่วงกลางวันจะมีลูกศิษย์ลูกหาเดินเข้าออก
อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณภายในรั้วทั้งหมดที่เห็นทาง
วัดไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพแต่จะมีการ
กั้นรั้วไว้ทั้งหมดซึ่งจะอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่มีบัตร
ประจำตัวของทางวัดเท่านั้นจึงจะเข้าออกได้ นอกจากนี้
นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้สำรวจบริเวณโดยรอบวัด
พระธรรมกายพบว่ายังคงมีเจ้าหน้าที่ของวัดประจำอยู่ตาม
จุดต่างต่างและตรวจสอบคนเข้าออกอย่างเข้มงวด ขณะที่
บริเวณทางเข้าลานจอดรถของวัดพระธรรมกายที่มีสะพาน
ต่อกับทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้ายังมีการปิดกั้น
พื้นที่ไม่ให้บุคคลภายนอกใช้ช่องทางนี้ผ่านเข้าไปใน
วัดโดยมีเจ้าหน้าที่ของวัดเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา
ทั้งยังมีการนำรถยนต์มาจอดขวางบนสะพานด้วยค่ะ ส่วน
บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยของตำรวจภูธรจังหวัด
ปทุมธานียังคงมีการตั้งด่านตรวจโดยรอบพื้นที่วัด
ทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะโดยใช้กำลังตำรวจกว่าร้อยนายเข้า
ประจำตามจุดต่างๆที่ได้วางแผนไว้ซึ่งจะเน้นการ
ตรวจค้นอาวุธและสิ่งผิดกฎหมายต่างๆไม่ให้นำเข้ามา
ในพื้นที่นอกจากนี้ตำรวจก็ยังได้มีการวางแผนจุด
สกัดจำนวนห้าจุดด้วยกันค่ะซึ่งหากเกิดเหตุร้ายขึ้น
ก็จะสามารถเข้าระงับเหตุได้ตามแผนที่วางไว้ได้
ทันท่วงทีขณะที่ล่าสุดบริเวณถนนเลียบคลองเอนนะคะ
ตำรวจได้นำรถยกเข้ามาทำการเคลื่อนย้ายแท่งปูนที่
มีผู้นำมาวางปิดกั้นไว้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาออก
จากพื้นที่แล้วนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถใช้
เส้นทางนี้สัญจรได้อย่างสะดวกตามปกติค่ะ
ขณะนี้นะคะที่บริเวณประตูสิบห้าพระพิสุรวมถึงศิษยา
ศิษย์ก็ได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นที่บริเวณ
ปากประตูพร้อมทั้งคุมเข้มในเรื่องของมาตรการตรวจค้น
เข้าออกนะคะโดยเฉพาะค่ำคืนนี้ค่ะคาดการณ์ว่าจะมีการ
เพิ่มแผนรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าตัวเพื่อ
ที่จะป้องกันเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาจับกลุ่มในวัดนั่นเอง
นะคะหลังจากนี้ไปเหลือเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
ตามหมายจับของพระธรรมชโยซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ค่ะก็จะยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวบริเวณวัดนั้นอย่าง
ต่อเนื่องและจะรายงานให้ทราบค่ะณัฐพรธวระทีม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูที่ห้าและหกวัดพระ